อ่าส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เรื่องของทองเหมือนกันฮะ
เงินหมดกลับมากระชากอีกนะฮะอีกรอบนึงนะฮะสุดท้ายถูกจับได้นะครับ
ดูเหตุการณ์แรกก่อนนะครับกล้องวงจรปิด
อาคารพาณิชย์ตลาดสุริชัยแยกบางบอนในกรุงเทพนะฮะ
อายุสามสิบห้าปีนะครับ อ่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าด้วยเนี่ย เอาอีกสัก
เขาก็เดินมาเป็นกลุ่มนะครับคือถ้าคนขี่บนทางเท้าเนี่ยแหม่จังหวะจะไปได้ก็ไปแล้ว
เราก็จะรู้ว่ามันก็จะมีคนมาขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้านั่นแหละเธอก็เดิน
ของเธอไปเรื่อย แต่อันนี้มันก็ขี่แบบขี่อยู่ข้างหลังอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
ประกบไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเนี่ย
ขี่ไปดูลาดเหลาไปด้วยนะฮะนี่ช่วงเช้านะฮะ
ประมาณเกือบแปดโมงเช้านะครับอ่าพอสบโอกาสกระชากสร้อยเขานะฮะอ่า
นี่นี่ตอนกระชากเนี่ยพ้นมุมกล้องไปแล้ว ค่ะ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทของหญิงสาวผู้เสียหายเสื้อแดงคนนี้นะครับ
มันกระชากไปแล้วติดมือไปครึ่งเส้น
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปนะครับ
ผ่านไปวันเดียวเน่งสมชาย กลับมาอีกแล้วนะฮะ
เช้ายี่สิบสามตุลาคม อีกวันนึงเหรอ?
เมื่อกี้นี่เช้ายี่สิบสอง เช้ายี่สิบสามตุลาคมเมื่อวานนี้เน่งสมชาย
กระชากสร้อยอีกแล้วทีนี้อีกสองสลึงฮะโอ้โห
ผู้เสียหายอีกคนนึงนะฮะอันนี้ท้องที่สอนอราชบุรณะ
นี่นะครับแล้วก็เอาสร้อยเนี่ยไปขายได้เงินหมื่นห้านะครับ
ยังไม่ทันได้เงินเอาเอาเงินไปใช้เลยนะฮะตำรวจไปจับได้ที่บ้านพักนะฮะ
พร้อมกับของกลางมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปก่อเหตุ
พร้อมกับเงินสดหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็เสื้อผ้าในวันที่ใส่ไปก่อเหตุ

นี่เงินนะครับหมื่นห้าอันนี้คือหมื่นห้าของเส้นสองสลึงที่กระชากมาเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะ
เน่งสมชายเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เขาเนี่ยเคยถูกตำรวจจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดมาห้าครั้ง
ครั้งล่าสุดเนี่ยติดคุกพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อปลายปีหกสี่นะฮะ
ทีแรกก็ตั้งใจทำมาหากิน ยึดอาชีพเป็นช่างทาสีแต่เงินไม่พอใช้
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านเช่าในพื้นที่สมุทรปราการเข้ามาก่อเหตุในกรุงเทพ ค่ะ
ไม่รู้ว่าทำมากี่ครั้งนะแต่รอบล่าสุดก็คือซ้ายมือนี่ฮะเช้ายี่สิบสองนะฮะ
ก็กระชากสร้อยเขานะครับเอาสร้อยคอทองคำเข้าไปขายเนี่ย
ได้เงินมาหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท ค่ะ เพราะวันนั้นเนี่ยสร้อยเขาหนึ่งบาท
ได้ไปครึ่งเส้นแม่นี่เห็นไหมแล้วพาเมียไปเที่ยวบางแสน
อะไรเนี่ยเที่ยววันเดียวเงินหมด เงินหมดเช้าเมื่อวานนี้ก็เลยไปกระชากสร้อยเขาอีกฮะ หมดเลย

คนครับ นี่ไปกับสี่คนนะ คงจะแฟนคนเดียวที่ที่เหลือน่าจะเป็นเพื่อนอะรวมเป็นสี่ ค่ะ คือรักเมียมันก็ดีนะคะพี่อุ๋ยแต่การรักเมียแบบนี้อยากพาเมียเที่ยวทะเลไม่มีเงินเลยไปกระชากสร้อยหรอ อืม นี่เห็นไหม อ้าวตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราว
นะฮะแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับนี่หลายรอบแล้วนะ